ขยับต่อนะฮะมีเหตุการณ์สลดใจเกิดขึ้นนะครับ
มีบ้านหลังหนึ่งเนี่ยเขาติดโควิดกันยกครัว

ปรากฏว่าระหว่างขับรถเนี่ยคนขับหลับในชนต้นไม้

โอ้โหสลดใจมากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับ

ถุงคอควายสองหนึ่งศูนย์เจ็ดกรุงเทพ

แล้วคนในรถเนี่ยโดนอัดอยู่ข้างในฮะ

น้ำทรัพย์อำเภอศรีประจันทร์สุพรรณบุรี

แต่มีคนเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ

จอมพาอายุ สี่สิบเอ็ด ปีกับคุณสายทอง

ปีตามรายงานทราบว่า

กลุ่มเสี่ยงจะติดโควิดดังนั้นหาเตียงสิ

จังหวัด พยาว

มีเตียงรอไว้แล้วแต่ระหว่างทางขับรถกลับไป

คนขับหลับในเข้าใจว่าอย่างนั้นนะ
คนขับหลับในเป๋ออกไปชนต้นไม้
ส่งผลให้คนในรถเสียชีวิตทันที

และในสี่คนที่บาดเจ็บเนี่ยมีเด็กอยู่ด้วยอายุ

และเบื้องต้นหลังจากเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบแล้วนะฮะ

ตรวจสอบเรียบร้อยติดจริง

ดังนั้นก็ต้องส่งดำเนินการต่อไป

มูลนิธิเสมอกันสุพรรณบุรี

ไปเลยตรวจสอบเรียบร้อยแล้วพาไปที่วัดเถนพายอำเภอศรีประจันทร์สุพรรณบุรี

บ้านเกิดคือพยาวก็มาไม่ได้
ดังนั้นเจ้าหน้าที่กู้ภัยท่านเป็นทุกอย่างให้
เป็นให้หมดเลยฮะเป็นเพื่อนเป็นญาติเป็นทุกอย่าง
พาไปแล้วก็รอบนี้เนี่ยทำการไลฟ์

ได้มีการร่วมส่งศพ
ครั้งสุดท้ายมีบรรยากาศเลยฮะเชิญฮะ สามคนที่นั่งข้างหลังมาทราบแล้วครับทราบแล้วว่าติดแต่ว่าสามคนข้างหน้าเนี่ยยังไม่ได้ไปตรวจก็เลยแยกกันแยกกัน แยกกันนั่งอ๋อสามคนติด แล้ววัน ไลฟ์สดให้ญาติเขาดูนะอ่าผมไลฟ์ญาติไลฟ์สดให้ญาติเขาดู แต่วันนี้รู้สึกเป็นไงครับเนี่ย
ก็เป็นเหตุการณ์สลดใจซ้อนสลดใจอีกทีหนึ่ง
ต้นเรื่องมาจากเรื่องของสถานการณ์โควิดนั่นเองครับ